ส่วนเรื่องของไอ้ไข่ก็บอกเลยว่าดังไปทั่วทั่วประเทศ

คือเพราะว่าดังจริงดังจริง
แล้วไม่ได้อยู่ที่นครศรีแล้วตอนนี้
ไปดังที่อื่นจังหวัดอื่นอย่างเช่นที่จังหวัดอ่างทอง
คุณผู้ชมที่บริเวณวัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็เดินทางมากราบไหว้แล้วครับ
ที่เขาว่ามีจิตศรัทธาไง
บางส่วนมาแก้บนนะนำอะไรมาบ้าง
ชุดทหารน้ำแดงไก่ชนหนังกะติ๊ก
หนังสติ๊กนั่นแหละแต่ผมชอบเรียกสั้นว่าหนังกะติ๊ก
แล้วก็มาถวายกันไง
พร้อมด้วยการจุดประทัดเพื่อแก้บนหลังจากไอ้ไข่เนี่ยนะ
ถูกอันเชิญมาอยู่ที่วัดสนามชัยมานานสักหนึ่งเดือนแล้ว
ชาวบ้านเขาก็ล่ำลือกันแหละว่าโอ้โหมาให้โชคให้ลาบนะ
พ่อค้าแม่ค้าเองก็ยินดีที่ไอ้ไข่มา

พ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
แม่ค้าลอตเตอรี่เขาก็ขายดีคนนี้ก็ขายพวกเครื่องเส้นไหว้แก้บนส่วนบางคนขายพวกอาหงอาหารลูกชิ้น

ขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่าเพราะว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะแม่ค้า
พ่อค้าเนี่ยเขาบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเออก็ซบเซาจริง

ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ

หลังจากอันเชิญมาที่วัดเนี่ย
เขาบอกว่ามีเรื่องราวที่น่าแปลกประหลาดใจ
คือมีหญิงสาวคนหนึ่ง
ถ่ายภาพติดเป็นรูปไอ้ไข่

จนทำให้ชาวบ้านเนี่ยทราบข่าวก็ยิ่งมาขอพรกันใหญ่เลย
คือลักษณะประมาณว่าไอ้ไข่มาแสดงปฏิหาร

แต่นั่นเป็นความเชื่อนะรูปภาพนั้นเป็นยังไง
อันนี้ผมพูดตรงผมก็ยังไม่เห็นเลย

มันเป็นสิ่งที่เขาล่ำลือแล้วก็พูดต่อกันนะ
ยังไงซะดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ใช่ใครจะไปกราบไหว้อะไรยังไงเราไม่ได้ว่ากัน